คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของอุบัติเหตุตกน้ำตกท่ากันนะฮะ
ใช่ค่ะจะพาไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเองนะคะ
เป็นคนงานเข้าไปดูในบ่อบำบัดน้ำเสีย
ภายในโรงควบคุมคุณภาพน้ำที่จตุจักรนะคะ
ตอนนี้ก็จมน้ำหายไปหนึ่งคนยังค้นหากันอยู่เลยค่ะ
คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดสักประมาณ

เจ้าหน้าที่บริษัทเอกชน ห้า คนเนี่ยนะคะเดินลงไปปฏิบัติงานตามปกติ

ใช่ครับก็ไปตรวจสอบเครื่องบำบัดน้ำเสีย
ของโรงควบคุมคุณภาพน้ำจตุจักรนะครับ
ซึ่งอยู่ท้ายซอยอินธรรมระสามสิบห้า
โดยขณะเจ้าหน้าที่ลงไปปฏิบัติงานนั้นนะครับ

แต่ระหว่างเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างทำงาน
เกิดมีน้ำมันไหลทะลักเข้าภายในบ่ออย่างรวดเร็ว
โดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่าน้ำมันถูกเปิดและถูกปล่อยมาจากไหน
พนักงานทั้งห้าคนจึงพากันวิ่งหนี
แต่มีที่หนีไม่ทัน๑คน
จมน้ำในบ่อบำบัดน้ำเสียไปนะครับ
เจ้าหน้าที่สี่คนวิ่งขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ก่อนจะรีบแจ้งทางตำรวจนครบานสุธิศาล
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่ร่วมกระตันยู
พร้อมกับประสานนักประดาน้ำเข้ามาช่วยเหลือ
แต่ก็ไม่สามารถลงไปค้นหาได้
เนื่องจากบ่อมีความลึกยี่สิบเมตรนะครับ
ก็ต้องใช้วิธีเดินเครื่องสูบน้ำสี่เครื่องนำน้ำออกจากบ่อก่อน
มันต้องใช้เวลาไงคุณในการสูบน้ำออกจากบ่อนะฮะ
ก็คาดว่าช่วงสายของวันนี้แหละนะครับ

และถึงจะพบร่างผู้ที่ติดอยู่ในบ่อน้ำนั้นนะครับ
เรื่องต้นยังไม่มีใครเปิดเผยชื่อเจ้าหน้าที่

ก็ทราบเพียงว่าเป็นชายอายุประมาณสามสิบกว่าปี

ซึ่งตอนนี้ต้องตรวจสอบอีกครั้ง
ว่ายังมีชีวิตอยู่หรือว่าจมน้ำไปแล้ว
และที่สำคัญสาเหตุที่น้ำมันถูกเปิด
แล้วก็ทะลักเข้ามาในบ่อนี้